คุณผู้ชมครับภาพต่อไปนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์
เราใกล้สงกรานและไม่รู้ว่าสงกรานนี้จะมีเกิดขึ้นอีกกี่เหตุการณ์แต่ว่าอันนี้ล่าสุดเพิ่งเกิดมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะที่นครนายกนะคะก็เป็นเด็กวัยสิบสามปีผู้ชายค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนกับรถกระบะจนเสียชีวิต
แต่ที่มันน่าสะท้อนใจแล้วก็สะเทือนใจก็คือคนเป็นแม่ค่ะ
ร้องไห้แทบขาดใจขอแตะเท้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
เนี่ยค่ะ ผู้เป็นแม่ค่ะดิ้นรนอ้อนวอนขอจับเท้าลูกชาย ที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยก็ต้องมาพาตัวคุณแม่ออกไปนะคะ
ก็กลัวคุณแม่จะเป็นลมด้วยนะไปสอบปากคำนายมานิดมั่นคงวัยยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะค่ะเขาก็รออยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละ
เขาบอกว่าเขาขับรถไปตลาดองคารักษ์ก็มาด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอถึงที่เกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์ค่ะวิ่งออกมาจากริมถนน
แล้วเป็นจังหวะกระชั้นชิดมากเขาเบรกไม่ทันค่ะ
ขับรถมาเรื่อยๆประมาณหกสิบแล้วน้องวิ่งออกจากบ้านเนี่ยครับ
แล้วก็ตัดหน้ารถผมเลย ขี่จากน้องเข้ามายังไงขี่จักรยานยนต์
ขี่จักรยานยนต์ครับแล้วก็พุ่งเข้าหารถผมเลย
แล้วผมเบรกไม่ทันแล้วมองมาเห็นตรงหน้ารถแล้ว
เบื้องต้นตำรวจก็เชิญตัวนายมานิดคนขับรถกระบะเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติ
แล้วก็สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุด้วย
ส่วนศพก็ได้นำส่งชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลและจะมอบให้ญาตินำกลับไปทำพิธีทางศาสนาค่ะ